ที่ร้อยเอ็ดครับชาวบ้านนี้เหลือจะทนนะ
เพราะว่าพระสงฆ์ที่วัดแห่งนี้มีพฤติกรรมทั้งเสพทั้งขายเลยครับ
บุกไปเลยหน้ากุฏิด้านทิศเหนือ
วัดธัญวาสหมู่สี่ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ชาวบ้านเนี่ยเขาชี้เป้ามาครับว่ากุฏิหลังนี้มีพระลูกวัดมั่วสุมเสพยากัน
พอไปถึงดูครับอุปกรณ์เพียบฮะเจอพระบัญชาและพระกันทรลักษณ์
เพลียโคตรแก้วด้วยสองรูปนี้เป็นพระลูกวัดยืนอยู่ใต้กุฏิครับ
เจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นเจออะไรเมื่อเจอยาบ้าครับแปดเม็ดซุกซ่อนอยู่ในสบง
แล้วก็มียาบ้าอีกเจ็ดสิบแปดเม็ดบรรจุในหลอดกาแฟซ่อนอยู่ในกล่องกระดาษสีขาวในกุฏินั่นเอง
นี่นี่ทำการตรวจค้นเลยสบงอะไรก็โดนจับหมดเลยนะฮะ
บัญชาเนี่ยสารภาพว่าท่านซื้อยาบ้ามาจากนางกบ
กบเป็นชาวบ้านหนองแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็เอามาเสพเอง
แถมจำหน่ายด้วยครับ เอาไปขาย สิบสี่ เม็ด
แล้วก็ซัดทอดว่าเคยไปรับยาบ้ามาจากเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองขวาว
ในตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เอามาเสพแล้วก็ขายครับ
เจ้าหน้าที่ไม่รอช้าเลยฮะเอากำลังเข้าตรวจสอบกุฏิของเจ้าอาวาสที่ถูกซัดทอดนี่แหละ
ไปเจอบ้องกัญชา เจอบ้องกัญชาทำจากไม้ไผ่ครับ

เออสองวัดซัดทอดกันเองนะฮะ ส่วนเจ้าอาวาสเนี่ยไหวตัวทันหลบหนีไป
แล้วเจ้าหน้าที่ขอซะหน่อยขอสุ่มตรวจปัสสาวะพระลูกวัดหน่อยโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ
หลายรูปเลยเสพกันเยอะเลยก็เลยควบคุมตัวพระจากทั้งสองวัดเนี่ยไปให้พระชั้นผู้ใหญ่ทำการศึกแล้วก็ดำเนินคดีนะครับ
ส่วนเจ้าอาวาสที่หลบหนีไปอย่านึกว่าจะรอดครับรอก่อนรอก่อน เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวน่าจะตามหาได้ไม่ยากนะครับ